ดูเรื่องของบัตรกดเงิน
เพื่อผู้ที่ได้ผู้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็ได้รับการโอนเงินในสามกลุ่ม
ก็คือเงินโบนัสพิเศษเงินสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วก็เงินสำหรับมารดาในการเลี้ยงดูบุตร
แล้วก็ตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ทางรัฐเองก็มีการโอนเงินโบนัสพิเศษให้ก่อนแล้ว
ดังนั้นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ล้านหกแสนคนสามารถนำบัตรธนาคารกรุงไทยเนี่ย
แต่มันก็มีความวุ่นวายนะเรานำเสนอข่าว
และบางคนก็พยายามกดออกมาเยอะ
แล้วมีคนฝากกดด้วยก็เลยกดนาน
จนเกิดจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน

เกือบจะทะเลาะลงไม้ลงมือกันแล้วนะครับ
นั่นแหละครับก็เริ่มไม่พอใจกันแล้ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณสิบโมงเช้า
ของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้

จือบ่อเถียงกันหลาย ตู้ห่างเลย ประเทศคอยมี
นะครับก็เป็นภาษาอีสานนี่แหละนะครับ
จุดหน้าโรงพยาบาลศรีสมเด็จอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เรื่องของเรื่องเพราะว่ามีผู้หญิงสวมเสื้อสีส้ม
ลุกขึ้นยืนตะโกนโวยวายแล้วครับ
รอไม่ไหวทนไม่ไหวแล้ว
ผู้หญิงเสื้อส้มที่เขารอไม่ไหวนะครับ
เขาก็เลยโวยวายออกไปว่ากดอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ซึ่งอีกฝ่ายก็สวนกลับมาบอกว่า
มีคนกดไม่เป็นเขาฝากให้กดให้

หรือว่าคนที่อยู่ในชนบทเขามากดเงินเองไม่ได้
เขาก็ฝากบัตรกันมากด
และทีนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวออกมา
ว่าเอาบัตรคนอื่นมากดกดทีเป็นสิบสิบใบมัน

บางคนมากดตั้งสิบห้าใบนะครับ
ผู้หญิงเสื้อส้มนี้บอกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วแบบนี้มันเกินไป
ก็ยังยืนกดต่อไปนะครับแล้วปรากฏว่ากด
ไม่สามารถทำธุรกรรมใดได้อีกนะครับ

เข้าคิวอยู่ตรงนี้ก็เลยอดกดเงินกันไปตามกันเลย
ต้องรอให้ธนาคารมาซ่อมแซมมาดูแลตู้
หรือไม่ก็ต้องไปตระเวนหาตู้อื่น
ของธนาคารกรุงไทยในการกดเงินต่อไปนะครับ
โดยในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่ได้รับเงินโอนเข้าไปในเงินโบนัสพิเศษ
ก็สำหรับผู้ที่มีเลขบัตรประชาชน
ขึ้นต้นด้วยเลข สาม หนึ่ง สาม สาม สาม เจ็ด สาม แปด และ สาม เก้า
ก็ถือว่าได้รับเงินโอนเข้าบัตรไปแล้ว ห้าร้อย บาท
ซึ่งโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ทางรัฐบาลบอกว่าถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพให้กับผู้มีรายได้น้อย
ส่วนเงินสำหรับผู้สูงอายุและมารดาที่เลี้ยงดูบุตร
ก็ทยอยให้ในส่วนของการโอนเข้าบัญชีให้ต่อเนื่อง
คือ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้รวมถึงของเดือนหน้า
ก็ต้องเช็ควันดีด้วยนะครับว่าจะมีการโอนให้เมื่อไหร่นะครับ
ก็คือจะได้สองเดือนนะเดือนนี้กับเดือนหน้านะคะ